ก็มีประเด็นร้อนมาฝากกันจากเมื่อวานนะครับ

เกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกสมยศนะครับ
ครับ นายกสมาคมฟุตบอล ตั้งไว้
ก็คือบอกว่าถ้าเกิดว่าผลงานของไทยแบบนี้เนี่ย
ตัวเขาเองอายเขาบอกต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ก็สะท้อนกลับไปที่พี่ซิโก้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ประเด็นร้อนเกี่ยวกับอนาคตของพี่ซิโก้อีกแล้วนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวดูกันหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนะครับ
ซึ่งเป็นเพจทางการของสมาคมนะครับ
ก็มีการพูดถึงเรื่องที่นายกสมยศเนี่ยนะครับ
ได้บอกว่าไทยมีหนึ่งแต้มจากการเล่นเจ็ดนัด
จากทั้งหมด สิบ เกมในการคัดเลือกบอลโลกของโซนเอเชียรอบสุดท้ายเนี่ย ครับ
บอกว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังเกิดขึ้น
แล้วก็ฝากไปยังรัฐบาลด้วยบอกว่าอยากให้เข้ามามีส่วนร่วม
แล้วก็สนับสนุนกีฬาฟุตบอลอย่างจริงจังกว่าที่เป็นอยู่
เพราะว่าถ้าเกิดอยากเห็นทีมไทยก้าวขึ้นไป
อยู่ในระดับแถวหน้าของเอเชียนะครับก็ควรจะทำงานให้จริงจังช่วยกัน
รวมถึงการผ่านไปเล่นบอลโลกในรอบสุดท้าย
ก็อยากให้ทุกฝ่ายหันมามองเห็นความสำคัญมากขึ้น
แล้วก็ฝากนะครับให้ทุกฝ่ายเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม
เนื่องจากว่าทีมชาติไทยไม่ใช่ของคนใด
คนหนึ่งจากนั้นเท่านั้นแหละครับ
ประโยคที่ว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังเกิดขึ้นนี่แหละ

นายกก็ถามปุ๊บตามสไตล์เลย
ถามมาแรงก็จัดไปแรงเลย

ถ้าให้ผมงอมืองอตีน
อยู่กับสถานการณ์เช่นนี้
แล้วก็ปล่อยให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ย
เป็นอย่างนี้ต่อไปอีกสามปี

ถ้าเป็นแล้วทำดีไม่ได้อย่าเป็น

ถ้าเป็นแล้วต้องทำดีให้ได้

อยู่กันไปแบบนี้ไม่เป็นไร

ไประดับเอเชียก็แพ้ที่ สี่ศูนย์

ผมก็ฟังความคิดเห็นของแฟนบอลนะครับ
ฟังความคิดเห็นของสื่อมวลชนนะครับ
แต่จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
ต้องมีเหตุผลแล้วก็ตอบให้ได้นะครับ
ว่าเปลี่ยนเพราะอะไรไม่เปลี่ยนเพราะอะไรนะครับ
เพราะว่าสัญญากับคุณเกียรติศักดิ์ก็ยังมีอีก อีกเกือบปีนะครับ

การแข่งขันรอบ สิบสอง ทีม

นะครับก็ก็ต้องพิจารณาดู

ก็คือค่อยแรงแล้วก็ค่อยลง

คือมันก็อาจจะมีอารมณ์ขึ้นอยู่บ้างนะครับ
เพราะว่ามันอยู่ในสมัยการบริหารงานของเขาแล้วเขาก็จริงจัง
เช่นเดียวกันตรงพิซิโก้ก็กดดันไม่แพ้กัน

แต่ถามว่าแพ้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปบอลโลกมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
คือจริงเราก็ไม่ถึงขั้นที่อาจจะต้องมาวิตกหรือว่าคิดหนัก

แต่ว่าอนาคตก็ค่อยวางแผนงานไป
ไม่ใช่โอ้โหเปลี่ยนโค้ชไปแล้วจะกลับไปชนะญี่ปุ่นเหรอ

แต่คิดดีอย่างหนึ่งคือถ้ามันไม่ดีก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง

แล้วก็พี่ซิโก้บอกว่า มีการสอบถามเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้
ซิโก้ก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

แล้วก็บอกว่าถ้านายกเองต้องการอะไรเป็นพิเศษ
หรือว่าประเด็นอะไรนอกเหนือจากที่มีการเตรียมทีมเนี่ย

แล้วก็เข้าไปพูดคุยกันเหมือนเดิม
ที่ผ่านมานายกต้องการอะไรโทรหาพี่ซิโก้
พี่ซิโก้ก็รับตลอดก็บอกอย่างนี้แล้วก็ พูดคุยกันนะครับครับ

แล้วก็ปิดท้ายกับทางออสเตรเลียในการบุกไปเยือน
วันที่หกมิถุนายนเป็นเกมสำคัญนะครับ

เกมที่เราจะเดินทางไปอุ่นเครื่องกับทางอุสเบกิสถาน

พี่ซิโก้บอกว่าหลังจากนี้จะเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น
ตามที่สมาคมอาจจะมีการพูดคุย

ซิโก้จะพยายามเรียกนักเตะใหม่เข้ามาให้เห็นกันนะครับ